เพื่อเตรียมพื้นที่ในการที่จะรองรับปริมาณฝน
คาดว่าจะตกชุกอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้
นายนรงลีลานนท์รองอธิบดีกรมชลประธานเปิดเผยว่า
เขื่อนเจ้าพระยายังคงระบายน้ำ
อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูกบาทเมตรต่อวินาที

กรมชลประธานก็จะทยอยปรับลดการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาลงทันที
เพื่อลดผลกระทบที่จะมีต่อประชาชน
ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย
เช่นเดียวกับเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ที่จะยังคงระบายน้ำ
อัตรา หกสิบ ล้านลูกบาทเมตรต่อวินาที
เพื่อให้มีพื้นที่ว่างรองรับปริมาณน้ำฝน
โดยควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนพระรามหก
ประมาณ เจ็ดร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
เพื่อไม่ให้กระทบกับพื้นที่ท้ายเขื่อนไปมากกว่านี้
นายสัญญาแสงพุ่มพงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประธาน
กรมชลประทานก็ยืนยันนะครับว่า
สถานการณ์น้ำยังอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้
โดยได้ตัดยอดน้ำออกตั้งแต่ตอนบนไปยังฝั่งตะวันตก
ประตูระบายพลเทพเข้าแม่น้ำท่าจีน
มีความสามารถรองรับน้ำได้สูงสุด สองร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ระบายผ่านประตูระบายน้ำบรมธาตุเข้าสู่แม่น้ำน้อย
สามารถที่จะรองรับได้สูงสุด สองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีออกสู่อ่าวไทย
แล้วก็ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา

รองรับน้ำได้สูงสุด สองร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ผ่านคลองมหาราชชัยนาท
รองรับน้ำได้สูงสุด หกสิบห้า ลูกบาทเมตรต่อวินาที
จากนั้นนะครับน้ำก็จะไหลผ่านไปยังคลองเล็กอื่นออกสู่อ่าวไทย
เพื่อลดปริมาณน้ำไหลผ่านเหนือเขื่อนเจ้าพระยา
นายสัญญากล่าวว่าหากปริมาณฝนมีไม่มาก
หรือไม่มีฝนตกหนักในพื้นที่เดิมอีก
คาดว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ครับ